ว่าโอ โอ โอ

พบกับโชว์ดีๆที่อยากให้คุณดู
มามามาเที่ยวยะลา มาด้วยตัวเองต้องไปเห็นกับตาใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน โชว์เมื่อกี้คือมันมันคือโชว์ระดับโลกอะพี่ เสาร์นี้หกโมงเย็นทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่
รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่

สนุก นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถ
รถมหาสนุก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

และวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

ยังมีรายล้อมด้วยพระเจดีย์ขนาดเล็กขนาดใหญ่
เต็มไปหมดตามแต่สมัยที่จะมาสร้างเพิ่ม

หลายรูปทรงหลายยุคสมัย
อยากให้หลาย ๆ คนที่แวะมานครนครศรีธรรมราช นะครับนครศรีธรรมราช

และยังเมืองคอนของเรานี่ยังมีความเป็นธรรมชาติสู

ธรรมชาติสมบูรณ์ทั้งป่าเขาน้ำตกทะเล

ศิลปะการแสดงวัฒนธรรมของทางภาคใต้ก็โดดเด่น

โนลาหนังตะลุงถือเป็น เอกลักษณ์หนึ่ง ค่ะ
เป็นอัตลักษณ์เลยก็ว่าได้ของชาวใต้
อ้าวขอต้อนรับดารามหาสนุกเราทั้งสามคนเลยดีกว่าครับ ค่ะ
คุณบอยพิษณุคุณปุ๋ยฝ้ายและคุณปรามสุภชัย
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถ
นี่ถ้าผมใส่เสื้อผ้าแบบคุณบอย
นี่ผมจะดูเป็นลุงที่ไปสอยเสื้อผ้าใครมาใส่แน่ๆ

โอ้แต่ตอนนี้จะถามก่อน
ถ้านึกถึงนครศรีธรรมราชนึกถึงอะไรครับ
ผมเลยดังเลยครับก็คือไอ้ไข่
ไอ้ไข่ที่ทุกคนต้องเดินทางมาจากแบบทั่วประเทศไทย

คือจริงๆแล้วก่อนที่จะไปไหว้ไข่อะ

ของผมจะนึกถึงความคำขวัญที่นี่ก่อนเลย
พ่อแม่ผมพ่อแม่ผมเนี่ยจบโรงเรียนกัลยาณีที่นี่

ก็เลยท่องความขวัญของของที่นี่ได้

ส่วนลูกออกมาเป็นกาลากินี

เข้าใจมาตลอดว่าเป็นนคร

ไอ้ที่มึงยืนเงียบๆเนี่ยมึงเตรียมอันนี้มาใช่ไหม แต่จริงๆเขารู้จากที่นี่แหละคำขวัญที่ นี่คือ ใช่ คือ
รู้ นี่ อ้าวประจำที่กันเลยทั้งสามคน อ้าว จะมีตบมุก ขอบคุณครับ

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบ
ปริศนามหาสนุกต่อไป

ถ้าดารามหาสนุกคนไหนตอบถูกเนี่ย

ให้กับโรงเรียนชะอวดวิทยาคารค่ะ

เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปเป็นทุน

และบำรุงรักษาเครื่องดนตรี
ให้กับน้องๆวงโยธวาทิตครับผมค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของคนมหาสนุกครับ
บุคคลที่ว่านี้เขามีบทบาทสำคัญมาก
เป็นที่รู้จักในเรื่องของการแสดง โนราครับ อืม
ขอเชิญคนมหาสนุกขึ้นมาบนเวทีเลยครับ

เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมหลักของโนรา

เป็นผู้แสดงที่สามารถแสดงได้หลายบทบาท

เป็นผู้ควบคุมการแสดงโนรา

ผู้ประกอบพิธีกรรมหลักของโนรา

ก็จะสามารถมีคาถาอาคมในการบริกรรม
ในเรื่องของการประกอบพิธีกรรมได้

ส่วนคุณปาล์มคุณคิดว่า

ส่วนผมผมจริงผมอยากจะฉีกเหมือนกัน

ผมอยากบอกว่าคือเป็นผู้แสดง
ที่สามารถเล่นได้หลายบทบาท

เราถามคนนครดูไหมอะ
น้องคนดูคิดว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สอง

น้องบอกหนูก็ไม่รู้ สองเห็นไหม หนึ่งนั่น ทางนี้หนึ่ง สอง สอง ไม่ และรู้รู้จริงไหมรู้จริงไหมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ เทไปที่หนึ่ง
สองเยอะ เทไปที่หนึ่งกับสอง
เยอะครับอะพร้อมแล้ว เราไม่ตามครับผม หนึ่ง
สองหรือสามยกครับ มีหนึ่งอยู่คน

ไม่ให้เห็นหน้าด้วยไม่ให้เห็นหน้าด้วยไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะ

อ้าวที่เขาเล่นได้หลายบทบาทเนี่ยนะครับ
เพราะตัวพรานบุญเนี่ยถ้าหลัก

แต่ว่าในขณะที่เล่นละครเนี่ยนะครับ ค่ะ

ผู้ชายก็ได้ ตลกอะไรตัวโจ๊กอะไร อ่า

บางทีแบบต้องต้องอยู่ในชุดนั้นตลอด

มากไปด้วยความสามารถเล่นได้หลายบทบาท
เดี๋ยววันนี้เขาจะมีโชว์พิเศษมาโชว์ให้เราด้วย
ผมให้ไปแพนบุญไปเตรียมตัวนะ

แต่ตอนนี้มีนักแสดงตอบถูก
เพราะฉะนั้นก็เป็นโชคของโรงเรียนแล้วล่ะ

ก็จะมีรางวัลให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ

จังหวัดนครศรีธรรมราช

หนึ่งหมื่น บาทจากกองสลากพลัส
วันนี้นะครับต้องขอบคุณกองสลากพลัส

ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปรบมือให้อาจารย์อีกทีนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อีกทีนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อีกทีนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อีกทีนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อีกทีนะครับ

ด้านทรกสิ้น
สวัสดีครับ
กูจะสู้ทั้งหมด
เป็นวันนี้คือนข้อ
เป็นตำนานลาวต่อครั้งก่อ เกิดเลข กำเนิดกล่าว ขาน ตำนานนาง เฮ้ยคนนี้ คนนี้ใช่เลยคนนี้ใช่เลย

มาถึงภาคใต้ทั้งทีนะครับ
นครศรีธรรมราชมีศิลปะการแสดงมากมายเลยทีเดียวน้อง

ที่รู้จักเห็นบ่อยก็คือโนรา

มันจะคล้ายกับหนังใหญ่

มีดนตรีประกอบอีก
ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์อย่างมากเลย
ถูกต้อง วันนี้ทุกคนต้องมาหานายหนังตะลุงตัวจริงครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

ปริศนามหาสนุกทั้งสามคนเลยครับ
รถอะไรก็ไม่เหมือนรถบรรทุกถ้ามันไม่ใช่
สวัสดีครับ
เชิญนายหนังทั้งสามท่านแนะนำตัวครับ

เป็นคนพูดจาสุภาพเรียบร้อยครับ

ผม โอ้โห อุ้ย เสียงเหมือนนักจัดรายการอย่างนี้ใช่ไหมนักจัด

ยังไงคนนี้ดูครับคล้ายครับคลาได้ไหม

เอาล่ะถ้าคุณอยากรู้ว่าใครเป็นตัวจริง
ผมจะเปิดโอกาสให้คุณสามนาทีในการถาม
อยากถามอะไรเกี่ยวกับหนังตะลุงคุณถามได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

คุณไม่เกี่ยวอะไรกับหนังตะลุงเลยใช่ไหมฮะ

แล้วคุณแม็กเล่นหนังตะลุงมาแล้วกี่ปีคะ หมายเลข อ่า

ตอนนี้ย่าง สิบสาม แล้วครับผม

เวลาเล่นหนังตะลุงนี่เล่นคนเดียวหรือเล่นสองคนครับ

บอกชื่อตัวละครในหนังตะลุงมาสามชื่อครับ
โถไอ้เปี๊ยกไอ้เท่งครับ หมายเลขหนึ่งครับ
หนูนุ้ยครับ ยอดทองครับ อ่า อ่ามี
หน้าบุตรครับ มีทำไมเล่นกันเยอะหมายเลขหมายเลข
สีแก้วครับ
เจ้าเมืองครับ ขวัญเมืองครับ

ไม่รู้ไง ไม่น่าถามเลยมิ้น เพราะฉะนั้นตัวไหนก็ได้อะ

อ๋อ

เบอร์สามครับ เอ้ย สี่คูณห้าครับ
คือแล้วแต่ไงผมจะบอกให้มาตรฐานมันสามกว่า
แต่ที่ เพิ่มเป็นสี่กว่า มันจะทำให้จุคนเยอะขึ้น อืม เพราะว่า
เล่นได้ครั้งหนึ่งกี่คนฮะหมายถึงคนเชิดฮะเบอร์หนึ่ง
คนเดียวสามารถเล่นได้ สามถึงสี่ ตัวครับ
ส่วนมากด้านบนจอหนังตะลุงเนี่ยนะฮะจะเป็นอะไรครับเบอร์สาม
จะเป็นรูปของบรรพบุรุษครับหรือว่าเป็นอาจารย์ของเราที่ฝึกสอนเรามาครับ

เคยเชิดแล้วมีคนดูเยอะสุดกี่คนครับเบอร์หนึ่ง สองสามร้อย

หนังตะลุงยุคใหม่
ตกใจหมื่นกว่าจอแค่นี้สาม สาม อันนี้
เมตรกว่า อยู่นู่น อยากเชิญเบอร์สองมาคุยกันใกล้ๆได้ไหมฮะ

ไม่ได้แล้วคุณเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ
คุณเก็บข้อมูลเอาไว้
เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราหลอก

อ่าเริ่มจากเบอร์หนึ่งครับ

โนโปร สว่างหน้าผาปืนเบอร์สอง

ปลาตีน
นี้แลกกลิ่นบุปผา

พี่ละนั่งบันบานแล้วเทวารอยอยู่ไหน

เบอร์สามครับ เป็นต

เฮ้ยคนนี้คนนี้ใช่ เลยคนนี้ ใช่เลย เกิดและกำเนิดกล่าว ค้าง
เบอร์สองนี่ไม่รู้เจตนาแกล้งหรืออะไร
แต่จะทำให้ไม่เหมือนคนอื่นตลอดเวลา

หลังจากชมทั้งสัมภาษณ์คำถาม
แล้วก็เห็นเขาเชิดมาบ้างแล้ว

ผมว่าเบอร์หนึ่งในใจผมเบอร์หนึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นคนเล่นหนังลุงหนังตะลุงอะนะฮะ
เพราะว่าจากจากคำถามที่ถามเขาเนี่ยเขาจะมีเหตุผลให้ค่อนข้างยาว
เป็นการเล่าได้ว่าเหตุผลเพราะทำไมอะไรยังไง
ตามความรู้สึกผมนะจะพยายามทำให้โชว์ชุดนี้

ว่าเขาก็ร้องได้นะ

ส่วนคุณเบอร์สามเนี่ยนะฮะคุณเชนของผมเนี่ยนะฮะ
ผมมีความรู้สึกว่าคนนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ นะฮะ
ก็น่าสนใจส่วนคุณฝ้ายล่ะ
ตอนนี้ที่รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้

เราไม่รู้หรอกว่าหนังตะลุงที่ถูกต้อง

แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาร้องมันใช่ที่สุดสำหรับเรา
แต่ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเลย
เพราะตอนที่ ลองเชิดนะฮะ

แต่เบอร์สองแอบเหลือบมองเบอร์หนึ่ง

คิดว่าหนึ่ง สองหรือสามคะที่เป็นตัวจริงคะ
มีน้องบอกหนึ่งบอก

สาม มีหนึ่งกับ
สาม มาสามเบอร์ขนาดนี้เลือกไง

คิดว่าเป็นใครเป็นตัวจริงยกครับ

เดียว ส่วนพี่บอยหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่โทษโทษเฮ้ยเฮ้ยไอ้เบอร์สองไม่เอา เบอร์สองไม่เอาพี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่เอาคุณก็ไม่ต้องรังเกียจเขาขนาดนี้ก็ได้

สะกดจิตผมเหรอหนึ่งกับสามครับผม อ๋อหนึ่งกับ

แล้วเขามีความสามารถพิเศษมาชม

เกี่ยวข้องกับการเชิดหนังหรือเปล่า

ช่วงหน้ากลับมาดูความสามารถพิเศษของพวกเขากันครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน

แน่นอนเมื่อสักครู่ทิ้งเอาไว้แล้วว่าวันนี้
เดี๋ยวเหล่าบรรดาปริศนามหาสนุก

เพราะฉะนั้นมาพบกับโชว์แรกของเราเลยดีกว่า
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ

มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
โอ้ย
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
ย

มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
โอ้ย
โอ้โหระหว่างทาง
ด้วยอะไม่ได้ขย่งเลยอะโอ้ย
โอ้ my god
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ
โอ้
มีชื่อว่าโนราตัวอ่อนครับ

โอ้โหน้องบ้านฟังเลยอ่ะ
มันได้เห็นเยี่ยมเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้มายก๊อด

แต่พูดการแสดงเขาก่อนดีกว่า
ตัวในหนังเนี่ยเขามาทำทีหลังถูกไหม
แต่อันนี้ต้องฝึกมาก่อนแน่นอน
กี่ปีแล้วโนรานตัว อ่อนเนี่ย สิบสองปีครับ
โชว์เมื่อกี้คือมันมันคือโชว์ระดับโลกอะพี่

เก่งมาก

ผมบอกแล้วเขาเป็นในหนังสมัยใหม่ครับ

อะไรกัน

บัดทั่วอย่าลอยอยากจะเชิญ
มา มีเมืองงามชายแดนนาที่เพลิดเพลินตาใต้
คืออย่าลาลองเข้ามาเซ เข้ามาเซเข้ามา

ไม่พอระวังจะติดกับดักแหไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะทุกคนใช้ชีวิตในธรรมชาติ
บำบัดไม่แคร์ติดกลับมาเล่ลงมาแล่นี่
เรามี street art มีกราฟฟิตี้ผังเมืองที่นี่สวย
ติดอันดับโลกมีอากาศดีๆให้คุณพร้อมโลก
เบลอโปกพีระมิดใส่เป็นโจรคุณเป็นนิดแล้วพวกใจคุณต้องติด
เดี๋ยวพี่จะพาไปเอง
ถ้าอยากจะดูทะเลหมอกก็ต้องไปอายอย่าเว้ง
ใต้แล้วก็มีเมืองหนาวของขวัญของคนตื่นเช้า แชร์บอน้ำร้อนมากินข้าวกินไก่เบตงสัตยาไว้ Selamat to ยะลออยากจะเชิญมา มีเมืองงามชายแดนนาทีเปิดเพลินตาใต้สุดคือยะลาลองเข้ามาเซ เข้ามาเซเข้ามาเซ เบตงอย่าหา เบิ่งนางสตา ถ้าโตลองมา ที่นี่ยะลา
ลองเชิญคุณมากลับบ้างไปเที่ยวเมืองเก่ารามัน
กินเที่ยวให้ร้อยทางวันแล้วค่อยไปโกงปีนัง
ลองลองลองลองแลลองเข้ามาดูนี่
ลองลองสักทีลองเข้ามาเซลฟี่
ดินแดนที่ยิ่งกว่าสวรรค์ลงมากินเที่ยวไปคู่ฉัน
ไม่ว่าไทยพุทธหรือมุสลิมเราก็เคียงคู่กัน
ว่าไทยพุทธหรือมุสลิมเราก็เคียงคู่กัน ไม่ว่าไทย
พุทธหรือมุสลิมเราก็เคียงคู่กัน
เป็นไงเหนื่อยไหม โอ้โห เอาเป็น นิดหน่อยครับ

วู้วู้วู้
วู้วู้วู้
สวัสดีครับ

วู้วู้วู้
ย
วู้วู้วู้
วู้วู้วู้
วู้วู้วู้

วู้วู้วู้
วู้วู้วู้
สวยงาม อ้าวงดงามมากเชิญพรานบุญขึ้นมาเลย
เป็นในเขาเรียกอะไรนะพันบุญ

กับเป็นในหนังอันไหนยากกัน
เป็นพานบุญครับเพราะว่าในหนังนี้ พอ
พออุ้ยตายแล้ว มันรู้มัน
มันลุมันอะไรหรือเปล่า แม่
เอาถ้าอย่างนั้นนะเชิญปริศนาทั้งสามท่านบนเวทีเลยครับ
เก่งกันหมดทั้งสามท่านครับ
แต่ตอนนี้นะต้องหากันล่ะครับว่า
ใครคือนะ

ให้เอาน้ำแดงมาลาดอะไรล่ะ
ลาดที่

แต่ก็มีเล็งไว้ในใจเหมือนกันค่ะ

ผมผมสองเบอร์นะ ที่ผมคิดไว้
เราก็ชอบเรียกทีละสองเบอร์อยู่แล้วนี่

อะตอนนี้ล่ะครับ

ว่าปริศนามหาสนุกตัวจริงของเรา
ใครคือนายหนังตะลุงตัวจริงครับ

หนึ่งสองสามยกขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ โอ้
เอาแล้ว
เบอร์สามคนเดียวเนี่ยมีป้ายกับ

ไม่ก็น้องเขาบอก ทำไมอะทำไมไปตามน้องอะ

เพราะว่าเริ่มด้วยสามป้าย เอาล่ะเรา
สามท่านนี้ปริศนามหาสนุกของเรา
ใครคือนายหนังตะลุงตัวจริง

เอามาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง

ข้าวหอมเดี๋ยวเราสัมภาษณ์สองคนนี้ก่อนนะครับ
อ้าวขอแนะนำตัวอีกทีครับ

หรือว่ามโนราพิษณุสินอัศวินกระดงครับ

โอ้มาจากสงขลา

เอ้าเบอร์สองของเราแนะนำตัวหน่อย

แม็กนะครับธีรวัตรเดชวัฒน์ครับผม

จะทำเพลงเกี่ยวกับแรปครับผม
แต่ว่าจะเป็นแรปที่ผสมผสานวัฒนธรรมของภาคใต้
คู่ไปกับดนตรีร่วมสมัยครับผม

สำหรับปริศนามหาสนุกของเราทั้งสองท่านนะครับ

และเบอร์สองขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกับเราครับ

ตัวจริงของเรา นี่คือตัว จริงเสียงจริง

ตอนนี้เปมีคณะเป็นของตัวเองนะครับ
ชื่อว่าน้องคเชนศิลปะทักษิณครับ
เรียนอยู่ด้วยใช่ไหม ที่ไหนครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงครับ

นี่วันนี้เรายกทีมมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงเลยนะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นสรุปเลยดีกว่า

วันนี้ต้องไปจับใหญ่กันพี่บอยและพี่ปุยฝ้าย
แล้วเดี๋ยววันนี้ยังมีการแสดงพิเศษนะครับ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังตะลุงนะครับ
เป็นการแสดงพื้นบ้านของทางภาคใต้

มาโชว์ให้ได้รับชมกันด้วย
ชื่อชุดว่าเสน่ห์ศิลป์ถิ่นใต้ครับ

แล้วว่าโอ้ โอ้ ว่า
อานาโอเอ
ว่าโอ้รัก
โอ้รักนานาพุทธา
พุทธโอนโยลือ

โอ้ โอ้
เป็นตำนานลาวโตครั้งก่อเกิดและกำเนิดกล่าวขาน ตำนานนัง
แกท่าเต้นเล่นท่าของว่ายังเชิญท่านนั่งชมลีลา งอท่าตะลุง
แล้วเชิญท่านนั่งชมลีลา งอตาตะลุง
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
สวัสดีครับ
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
เพลง
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ย
สวัสดีครับ
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

สวยงามมากนะครับ
เป็นการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับ
มาถึงตรงนี้แล้วนะครับจะต้องเลือกแผ่นป้าย
หนูเอาดาวเลขหนึ่ง ค่ะ เลข หนึ่ง

ดาวจันทร์มาแรง พี่บอยเข้ารอบ ดีใจขนาดนี้เพราะไม่เคยเข้ารอบอะไรมา ก่อนเลยไม่ เคยเข้ารอบแจ็คพอตเลย

ลุ้นคุณบอยครับแจ็คพอตจะแตกหรือไม่
สักครู่

ไม่เหมือนรถบรรทุก ไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
คิดแล้วมันอะไร
เอาละครับมาถึงรอบแจ็คพอตนะครับของเราเป่ายิงชุบมหาสนุกครับ ช่วงแจ็คพอตเป่ายิงฉุบมหาสนุก ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอตจะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง ห้า แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้าย เพื่อมาทำการเปิดป้ายเป่ายิงฉุบกับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหา

จบ
แผ่นแรกแพ้ก่อนเลยครับ

ตอนนี้แจ็คพอร์ตไม่แตกไม่เป็นไร
แต่เอาเงินจากทางรายการไปให้เยอะที่สุด ยัง เหลือ

เป่ายิ งชุบ ยิงชก

ตายแล้ว

เป่ายิงชุบ
เอาแล้วโอ้ยภูมิ

บอกแล้วผมเก็บใต้ให้หมดเลยนครศรีธรรมราชครับ
พี่บอยเอาไง นครเจอนคร
เออนี่ นครเจอนครเลย

เฮ้ย

มาท้ายมาท้าย

สุพรรณกับเชียงใหม่ใครจะเหนือกว่ากัน
เป่ายิงชุบ

โอ้เดี๋ยวดู

แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับ

เอาเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันก่อนนะครับ

กรรไกรครับ เลย
กันไกรครับและบุรีรัมย์
อยุธยา กระดากระดาษ
ภูเก็ตแท้ทุกอย่างมีเบื้อเบื้อตรงขาสุดท้ายกันไก่
กันไก่ เนี่ยถ้าอยากได้ต้องสองอันบนมา เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้สนุกสนานกันมากที่นครศรีธรรมราช ใช่
ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกส่วนนะครับ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาถ่ายทำณวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ ค่ะ
ก็ถือเป็นบุญของพวกเราด้วยแล้วก็สามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆของนครศรีธรรมราช
ก่อนที่เราจะจากกันสัปดาห์นี้ เรายัง มีโชว์น่ารักน่ารักจากเต็มแม็กซ์ครับ ค่ะ โอ้
เมื่อกี้เข้ามาโชว์แรปกันแล้วนะครับ เพลงฮอตมาแรงนครศรี เอ็ม ซี ครับ

ไปชมกันแล้วก็พบกันใหม่เสาร์หน้าหกโมงเย็นครับ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดี ครับสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ ข อบคุณครั
บขอบคุณครับ
Hey yo.
ชูมือขึ้นมาเด็กใต้ชูมือขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณรถมหาสนุกนะครับที่จัดกิจกรรมดังนี้ดีๆ
ในบ้านนครเราของบ้านเราครับผม
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง
จากดินแดนปากน้ำจนถึงหลังเมืองคอน
มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน
ดินแดนเมืองคอนมีลำฟอนดังกว้าง
สำเนียงไม่ซ้อกริยาแต่เรื่องว่าจะซอซาคุณ
ถ้าได้ยินสำเนียงใต้รับรองได้เลยว่าไม่สะทุน
ก็ถือว่ามีบุญที่มีบ้านเกิดและเมืองนอน.
และก็ถือว่าบุญที่สุดที่บ้านเกิดกูเมืองคอน

จึงย้อนใจอยากให้พี่โหดขึ้นมานะน้องในน้องจะรอประคอน
ใครตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง
มีแต่เป็นแค่ความรักกับของที่ข้างแต่ก่อน
ข้าวของมันแพงจนสิ้นแรงคนคอน
วัฒนธรรมเสื่อมคอนประเพณีมันเสื่อมหาย

ชนะถ้าไอไปนาทีทันก็ทิ้งให้